วันนี้ไม่มีชิงชัยกันในกีฬาหลักแล้วค่ะ

เพราะว่าวันนี้นะคะจะเปิดฉากการแข่งขันฟุตซอลไทยแลนด์ไฟท์

ที่เป็นเจ้าภาพเป็นตุรกีแชมป์เก่าด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็มีเวียดนาม โกเตมาลา แล้วก็โอมานค่ะ

แข่งแบบพบกันหมดทีมที่มีคะแนนมากที่สุดก็จะคว้าแชมป์ไปครองค่ะ
ซึ่งอุดมทวีสุกนะคะสตาฟโค้ชทีมชาติไทยก็บอกค่ะว่า
ถือเป็นทวนาเมนต์ที่เตรียมผู้เล่นไว้สู้ศึกชิงแชมป์เอเชียในปีหน้า
ทดลองระบบแล้วก็หมุนเวียนผู้เล่นด้วยนะคะ
เกมแรกไทยก็จะเจอกับโอมานนะคะโดยกุนซือของโอมานอย่าง
ยูนิสโมฮาเมดอัลฟาดีนะคะที่พาทีมไปลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย
เป็นครั้งแรกก็ยอมรับว่าเป็นรองไทยค่ะแต่ว่าจะสู้อย่างเต็มที่นะคะ
โปรแกรมของทีมชาติไทยนะคะก็จะประเดิมวันนี้เจอกับโอมานนะคะ
ต่อด้วยวันที่ สิบสาม ธันวาคมนะคะ เจอกับกัวเตมาลา
และ สิบห้า ธันวาคมนะคะไทยเจอกับเวียดนามซึ่งไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบส
เป็นต้นไปค่ะ ไปต่อกันที่มาดามแป้งหรือว่าคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะคะ
ประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี เปิดตัวไฮเบตี้ค่ะ
ดาวยิงชาวบราซิลนะคะที่ยืมตัวมาจากเมืองทองยูไนเต็ดด้วยสัญญา
หนึ่งฤดูกาลเพื่อที่จะสู้ศึกไทยลีกแล้วก็ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก สองพันยี่สิบ นะคะ
นอกจากนี้ยังเปิดตัวนักเตะอีก หก คนด้วยกันนะคะ มีฉัตรมงคลทองคีรี
แล้วก็จตุรพัฒน์สัตย์ธรรม สองผู้เล่นชุดซีเกมส์ล่าสุดนะคะ แล้วก็ยังมีธนาสิทธิสิริพลา
การนรินถาวรศักดิ์ ณัฐวุฒิสมบัติโยธา แล้วก็ธนากรแดงทองด้วยค่ะ